คุณผู้ชมคะไหนลองหยิบกระเป๋าสตางค์หรือล้วงกระเป๋ากางเกง
ดูซิว่าคุณมีเงินห้าบาทอยู่ในกระเป๋าไหม

ถ้าคุณมีห้าบาทคุณได้กินทุเรียนแน่นอนค่ะ
คุณได้กินอย่างน้อยหนึ่งภูแน่นอน
คุณมันไม่ใช่มั้งปกติหนึ่งภูขายที่ตลาดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะยืนยัน คุณดูค่ะภูละห้าบาทดิฉันไม่
ราชใครอยากกินทุเรียนพูละห้าบาทจงไปนะคะ โซเชียลเขาแห่แชร์พ่อค้าทุเรียนผุดไอเดียแบ่งขายทุ
มีเงินห้าบาทก็กินทุเรียนได้หนึ่งภูแล้วงบน้อยแค่ไหนก็สามารถหายอยากทุเรียนได้
ทีมข่าวลงพื้นที่เลยนะคะขอบอกพี่กัดนะ
บ้านโนนข้างตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ดิฉันไม่ได้มีห้าบาทอย่างเดียวดิฉันมีสามสิบห้าเลยค่ะจองพูล่างซ้ายสุดค่ะ
คุณลองโทรติดต่อไปดูเพราะว่าคุณพอคนรู้ข่าวนี่เขาไปแห่รอต่อคิวตั้งแต่ตีห้านะ
ตีห้านะคะแล้วเขาไม่ได้ขายแค่ร้อยสองร้อยโลนะคะมาเป็นตัน
พ่อค้าทุเรียนคนนี้คือนายมนตรีผิวผ่องหรือนายหมีกู้ภัยอุดมทรัพย์นะคะเป็นฉายา
เขาบอกเขาขายทุเรียนมาเกือบสิบปีแล้วก็ขายเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนี่แหละ
ก็ชั่งกิโลขายเป็นลูกๆก็ขายได้เรื่อยๆทีนี้ปีที่ผ่านมาโอ้โหโควิดระบาดแน่นอน
ทุเรียนก็ได้รับผลกระทบอะค่ะชาวบ้านก็ตกงานทุเรียนมันแพงอะเขาก็ไม่มีเงินจะซื้อ
ทำยังไงดีล่ะเลยคิดแนวคิดว่าเออในเมื่อคนชื่นชอบทุเรียนแต่งบน้อยซื้อทั้งลูกไม่ไหว
แบ่งขายสิจ้าคุณ แบ่งขายเลย คุณแต่ว่ามันถูกไปนะห้าบาทนะ
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยลองแบ่งลองคิดคำนวณแล้วนะว่าถ้าแบ่งออกมาเป็นภูจะขายเท่าไหร่
เขาก็ลองคำนวณดูว่าภูเล็กก็ขายเริ่มต้นที่ห้าบาทละกัน
ภูใหญ่ขายราคาสูงขึ้นหน่อยเป็นสิบบาทถึงยี่สิบห้าบาท
คิดแล้วได้กำไรเนี่ย ราวลูกละยี่สิบห้าบาท

กำไรประมาณลูกละยี่สิบห้าบาท
เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นดีเอาเลยลองดู

ทุเรียนที่เขาเอามาขายเป็นทุเรียนจากจันทบุรีนะคะ

ใครบอกว่าอุ๊ยแต่ว่ามันจะมีพันธุ์ที่ฉันชอบหรือเปล่า
มีกระดุมมีพวงมณีมีชะนีมีหมอนทอง

จะสอนดูสอนแกะทุกอย่างจะได้รู้ว่าเอ๊ะเคาะแบบนี้เสียงแบบนี้สุกแล้วเสียงแบบนี้ยังห่ามอยู่แล้วถ้าเชี่ยวชาญดูรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวพาไปซื้อทุเรียนแล้วมาเป็นพ่อค้าขายทุเรียนด้วยกันเลย เอ อ โอ้โหน้ำใจ งาม แต่ดิฉันจอง